ตั้งใจจะเอาไว้ทำแบบบรรจุอัฐิเป็นเจดีย์เวลา

บาทเนี่ยบางคนบอก แค่ห้าพัน

สำหรับคนต่างจังหวัดแล้วอายุมากขนาดนี้

ครับเก็บมาบางทีลูกหลานให้เนี่ยร้อยสองร้อยสิบยี่สิบเนี่ย
คุณยายเก็บหมดตำรวจโรงพักนาโพบุรีรำบอกว่ามีคนเอา
เงินคุณยายไป ต้องรีบจับคนร้ายให้ได้ เป็นเงินเบี้ยยังชีพ
คุณยายศรีดาอายุเก้าสิบหกครับ ห้าพัน บาทหายไป ลูกชายคุณยายชื่อว่า
ลุงอนันต์อายุ หกสิบเจ็ด และท่านนี้นะครับ บอกว่า โอ้โห คุณนักข่าว
คุณตำรวจต้องช่วยหน่อยนะผมพาไปดูเลยนี่นะตู้เสื้อผ้าเนี่ย
แม่ผมเก็บเงินเอาไว้กระเป๋าเนี่ยนะซ่อนเอาไว้อย่างดีเลยนี่
ฮะที่นอนคุณยายก็จะมีมุ้งนะตลบขึ้นไปนะบนแคร่แบบนี้มีเสือ
ปู บ่ายวันพุธที่ผ่านมาฮะ แม่ผมมาบอกว่า ลูก มีผู้ชายสองคนคน
หนึ่งมันสูงสูงอีกคนมันตัวเตี้ยแล้วมันเข้ามาในบ้านแล้วมัน
คนเอากระเป๋าตังค์แม่ในตู้เสื้อผ้าเอาไปหมดเลย ลูกบอกแม่
เอาไปเท่าไหร่ ห้าพัน กว่าบาทเอาไปหมดเลยอะเนี่ยครับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทที่
มี เอาไปห้าพัน ทิ้งให้ดูต่างหน้าแค่ร้อยเดียว เหลืออยู่ติด
กระเป๋า อ้าว ยังไงล่ะเนี่ยแล้วเงินนี้คือเอาไว้ซื้อโลงศพเอาไว้
ชมพูเนี่ยใบน้อยที่คุณยายถือเนี่ยฮะ อันนี้ใบนี้เลยที่
เก็บเงินเอาไว้เหลือให้ดูต่างหน้าแค่ร้อยเดียว แหมคนร้ายนี่มัน
ช่างใจร้ายจริงนะแล้วคุณยายอายุมากขนาดนี้แล้วด้วยนะฮะ
ถามว่าคุณยายแล้วใครเป็นคนขโมย ยายไม่แน่ใจมันมากันสอง
คนผู้ชายแล้วลูกของคุณยายคุณลุงว่าไงคุณลุงอนันต์คุณลุง
บอกว่า ผมก็ไม่รู้นะตอนนั้นผมไม่ได้อยู่บ้านไงคือแม่อยู่
บ้านคนเดียวด้วยช่วงกลางวัน ตัวผมต้องไปทำข้าวหลาม ช่วย
เมียขายอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง กลาง วันออกไป ทำงาน กลางคืนถึง ผม มีกำแพงสูง
จะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่สองทุ่มถึงตีสามแล้วผมก็ออกจากบ้านตั้ง
แต่โอ้โหพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นไก่ยังไม่ทันขันเลย เงินหายไปแบบนี้
ผมก็ทำใจแล้วนะไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า ไอ้หนึ่งร้อยบาทที่
เหลือไว้ดูต่างหน้าเดี๋ยวตั้งใจว่าจะเอาไปทำบุญสะเดาะ
เคราะห์ซะ เจ็บกว่านั้น แหมเขาบอกว่ามันเอาไปแบบนี้เนี่ย
กลางวันแสกๆคนแก่อยู่บ้านคนเดียวทำไมทำกันได้ลงคอ คน
ร้ายเนี่ยนะฮะทิ้งเงินไว้หนึ่งร้อยก็จริงกะว่าเออฟาดเคราะห์โดยการที่เดี๋ยว
จะไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเอาเลขในแบงค์ที่เหลืออยู่ เลข อ๋อ
ท้ายของแบงค์ร้อยที่มีเนี่ยเอาเลขนั้นไปเสี่ยงดวงหน่อย
เผื่อร้ายจะกลายเป็นดีเผื่อจะได้แบบว่าได้เงินคืนมาบ้าง
นั่งนี่นะเจ้า กระเป๋านี่เงินนี่ห้าพันเงินอยู่นี่ ห้าพันหนึ่งร้อย เออเดี๋ยวกระเป๋าเป้านี่เรือมัน

นี่ไหน มีคนเขามาอยู่บ่ ฮะ จากคนเขาว่า
หาเจ้าน่ะ มีมีสองมีสาม ฮะเป้า สองหรือสาม
คน มีสองคนนั่นแหละ

ลูกชายก็เลยสรุปว่ามีสองนั่นแหละ

เพราะว่าไปดูเลยตู้เสื้อผ้าตรงไหนกระเป๋าเป็นยังไงฮะ

คุณมิ้วคุณผู้ชมยังไงเนี่ย

โอ้โหมันโจรตีนเบามากเลยนะเนี่ย
มันไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้เลยหรือเปล่า
ปรากฏว่าช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจโรงพักนาโพบุรีรำครับ
โพสต์ชี้แจงหลังจากที่เรื่องนี้

ชาวบ้านก็หวาดกลัวคนร้ายมันมาอาละวาดหรือเปล่า
คุณยายอายุมากแล้ว
ลืมที่เก็บเงินครับ คุณยายลืมว่าเก็บ เงินไว้ตรงไหน อ๋ อ
นี่โพสต์ของคุณตำรวจโรงพักนาโพบุรีรัมย์ครับนี่นะฮะ
ก็เลยเล่าเรื่องราวว่าคุณยายลืมเก็บเงินไว้ที่ไหนเจอเงินที่หายไปแล้ว
สรุปเรื่องราวไม่ได้มีคนร้ายบุกขึ้นมาที่บ้านลักทรัพย์ลักขโมยแต่อย่างใด
โล่งอกไปหน่อยโล่งอกไปหน่อยแล้วยังไงดีเนี่ยเรื่องนี้เห็นว่าแจ้งตำรวจแล้วด้วย
ล่าสุดครับลุงอนันต์ลูกชายของคุณยายทวดคุณยายศรีดาเนี่ย
ไปพบกับตำรวจโรงพักนาโพถอนแจ้งความแล้ว
ใส่เสื้อสีสดใส เลย ฮะไปที่โรงพัก เจอเงิน ห้าพัน บาท ของคุณแม่แล้วนี่ นี่คนนี้ นี่ใส่ ผ้าตาขาวอยู่ นั่ง
แม่เนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่ามีคนร้ายสองคนใช่ไหม
สูงคนหนึ่งเตี้ยคนหนึ่งมาขโมยเงินห้าพัน
ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าแค่ร้อยเดียว
สุดท้ายลุงบอกว่าผมเจอแล้วครับ
เจอตรงไหนครับคุณลุงชี้ให้ดูนี่นี่คุณผู้ชมครับคุณมิ้วฮะ ค่ะ
ตกอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ
คือไปตกอยู่ใต้แคร่ ไม่ห่างจากเตียงของคุณยาย
หลงลืมหรือว่าทำหล่นโดยที่คุณยายก็ไม่รู้ตัว
เจอปั๊บเปิดนับเลย ห้าพัน อยู่ครบ โอ เค บอนับบ้างกับ พื้นเลยนะเลี้ยงเลย นะ
โล่งเบาใจนี่ฮะคลี่ทีละแบงค์เลยครับ
ลูกชายบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไปแจ้งความ
คือจริงแล้วไม่ได้ต้องการที่จะกุเรื่องใดนะ
คือเข้าใจว่ามีคนร้ายมาจริง

กลางวันแสกแล้วเงินมันหาย

ก็ต้องการจะเตือนภัยด้วยถ้ามีค น ร้าย จริงD J រួចហើយ។
แต่พอเจอเงินแล้วแบบนี้ก็ขอโทษคุณตำรวจ
ขอโทษทุกคนที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย
อาจจะด้วยว่าคุณแม่อายุเยอะแล้วมีอาการหลงลืม
ต้องไม่ลืมนะครับคุณยายอายุ เก้าสิบหก แล้วด้วยความเคารพ
ไม่เป็นไรจากนี้ไปก็เดี๋ยวเพิ่มความเข้มงวดในการดูแล
ส่วนเงินนี้ได้คืนมาจะเก็บเป็นอย่าง ดีเลยสิเก็บไป เลยเก็บไป

ก็เอาตามจุดประสงค์แม่เอาไว้ทำศพเอาไว้ซื้อโลง